ใช้คำว่าท่านี่คือไม่ผิดเพราะว่าทำซ้ำแล้วซ้ำอีก

คนร้ายรายนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เคยเอามีดไล่ฟันกลางหลังแม่มาแล้ว

แต่ล่าสุดโหดกว่านั้นนะคะเอาไม้ เอาสากอะค่ะ
ตีพ่อที่เป็นอมภาษณ์อยู่ในบ้านจนพ่อเสียชีวิตคาบ้านนะคะ
สาเหตุก็คือเมายาบ้าค่ะ
เดี๋ยว มัดดีมัดแน่นมัดขามัดแน่น เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือญาติญาตินะคะร้องไห้เสียใจนะคะ
โดนตีด้วยของแข็งเข้าที่หน้าผากแล้วก็ใบหน้าจนกระโหลกยุบ
เป็นแผลชะกันนอนตายคาเตียงเลยค่ะส่วนอีกภาพหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็คือคนก่อเหตุลูกชายแท้ของผู้ตายนะคะ
นายทองดาหรือว่านายหนุ่ยวัยสามสิบหกปีค่ะ

คือในหนุ่ยคนนี้เนี่ยเมายาบ้า
แล้วก็ลงมือฆ่าพ่อตัวเองตายเพราะว่าหลอน

ทุบพ่อที่นอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียง

ที่บ้านของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ที่อำเภอธวัฒน์บุรีในจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจสพธวัฒน์บุรีก็รีบลงมาตรวจสอบ

แล้วก็เนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องจับไว้
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเห็นข่าวคนเมายาบ้าคลุมคลั่งเนี่ย

จุดเกิดเหตุในลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ

ก็มีท่อนไม้ยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร

อุปกรณ์การเสพตกอยู่ตรงนั้นด้วย
ตำรวจก็เก็บทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วนะคะ

เนี่ยท่อนไม้หนาขนาดเนี้ยแล้วสากอะคุณ

ไปสอบสวนนางบุญมาค่ะภรรยาผู้ตาย

ก็บอกว่า ในหนุ่ยลูกชายเนี่ย
เสพยาบ้าแล้วก็เมาอลวาด

จากนั้นก็เดินถือท่อนไม้กับเสียมอะค่ะ
ออกไปนอกบ้านไปทุบประตู
เพื่อนบ้านจนพังไปสองบาน ค่ะ

แล้วก็ลากในหนุ่ยเนี่ยกลับไปที่บ้าน

มันยังไม่ส่างยาค่ะอารวาสต่อ

ไปหาคนมาช่วยเพราะกลัวว่าจะเอาไม่อยู่

หนุ่ยจะเอาไม้กับสากเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจอะ
ก็ช่วยสามีไม่ทันนะคะ
เธอบอกว่าในหนุ่ยลูกชาย
พ้นโทษออกมา ยี่สิบห้า ธันวาคม

พ้นโทษออกมาในคดีเสพยาบ้า
แล้วก็ทำร้ายบุพการีก็คือตัวเธอเนี่ย
โดนเอาสันมีดฟันเข้าไปที่หลัง

ไม่นะคะออกมาก็เสพยาบ้าเหมือนเดิม
แล้วก็เมาอลวาดเหมือนเดิมค่ะ
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นฆ่าพ่อแท้

บอกไม่ไหวแล้วต่อให้เป็นลูกชาย

ไปถามนางจอมพันตราศรีนะคะ
เพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นแล้วแหละในหนุ่ยเนี่ยเดินมาอารวาสอยู่ในบ้านเลยแล้วก็ถือเสียมถือท่อนไม้ข้ามถนนมาทุบประตูหน้าบ้านสองบาน ร้องเรียกบอกให้เธอกับลูกสาวออกมาบอกถ้าไม่ออกมานะ
จะเผาบ้านเลยเธอก็อ้าวยังไงดีล่ะแล้วก็เห็นในหนุ่ยเนี่ย
พยายามจะเดินหาน้ำมันด้วยแต่ว่าพอดีมันไม่มี
เธอเลยรีบตะโกนร้องให้ลูกชายมาช่วยแล้วก็คุมตัวในหนุ่ยกลับไปส่งที่บ้าน
แต่ก็ไม่คิดจริงว่าในหนุ่ยจะเมายาบ้าจนไม่รู้พ่อรู้แม่ขนาดนี้
ถึงขั้นฆ่าพ่อตัวเองตายคามือ
ดำเนินการยังไงช่วงนั้นเราเอาตัวรอดยังไง ก็มันดึงประตูก็ก็จะเดินออกมามันก็มีเหล็กเนาะมันจะฟาด พอมันจะฟาดเราก็เลยถอยหลังกลับ เหล็กก็เลยโดนประตู ไม่โดนเรา แต่กำปั้นมันอะโดนแขนบวม ก็เลยร้องเรียกว่าลูกชายนรงค์มันจะฆ่า
แม่แล้วลูกชายก็เลยวิ่งออกมา กับเพื่อนเขาก็เลยมาช่วยออกไป มันก็เลยใช้ไม้ฟาดลูกชายสองที ลูกชายกับเพื่อนเขาก็เลยออกไปไปในบ้านว่าจะไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
พอดีได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บนั่นแหละ

หนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยชาร์จตัวในหนุ่ย

ก็คือนายชัยยศชัยพฤกษ์
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีอุ่มเมาส์นะคะ
เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านมา
ว่ามีคนเมาอารวาสคลุมคลั่งทำร้ายบุพการี
ตัวเขาแล้วก็ชุดชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบ้านยางน้อยค่ะ

ก็ไปเจอในหนุ่ยเนี่ยโอ้โห กำลังอลวาดอยู่เลยนะคะตรวจสอบแล้วเห็นว่าไม่มีอาวุธเขาก็เลยบุกเข้าไปชาร์จตัวก่อนเลย
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมัดตัวเอาไว้ เขาก็รู้จักนายหนุ่ยดีเขาบอกว่านายหนุ่ยเนี่ยนิสัยคือชอบดื่มเหล้าเสพยาบ้าแล้วก็จะเมาอาละวาดอันนี้ไม่รู้เรียกเป็นนิสัยได้ไหมอะ เป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยจริงๆ นะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เล่าเหมือนกันว่า อืมค่ะ

ร้ายแม่เอาสันมีดไล่ฟันแม่ได้รับบาดเจ็บไปรอบนึงแล้ว
ถูกคุมตัวติดคุกไปปล่อยออกมาช่วงแรกก็เหมือนจะดีนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วยพ่อแม่ทำงานนะช่วยพ่อแม่ทำงานดีอยู่
แต่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ไม่รู้อีท่าไหน
กลับไปเสพยาอีกแล้วอันนี้คือแม่ เนี่ยรอยแผลยังอยู่เลยที่ที่โดนลูกชายแบบ
ทำร้ายนี่เป็นแฟมภาพณตอนนู้นที่เกิดเหตุที่เอาสันมีดไล่ฟัน
ร่องรอยยังเหลืออยู่เลยนะคะ เป็นแบบนี้อะค่ะ
ผู้ก่อเหตุเคยใช้มีดดาบทำร้ายแม่ และในตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ผมก็เคยไลฟ์สดไปแล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกการทำร้ายแม่
แล้วผมเคยพูดว่าถ้าเสพยาอีกมันอาจจะฆ่าพ่อมันตายก็ได้
เพราะในคราวที่แล้วมันใช้มีดขอโทษใช้ไม้เนี่ยทุบตีพ่อมันที่เป็นอัมพาตนอนอยู่
ติดเตียง ผมกับทีมงานชลบเลยได้ออกมายังจุดที่เกิดเหตุ
ขณะนั้นไอ้หนุ่ยเนี่ยยังอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ
เราได้ยินเสียงครับ ซึ่งเสียงที่เราได้ยินนั้นคือเสียงทำร้ายพ่อนั่นแหละ
คือเสียงทุบแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในตัวบ้าน
จนกระทั่งท่านผู้ใหญ่บ้านพวกเราเข้าไปเห็นมันกำลังทุบพ่อมันอยู่
เราก็เลยได้ตะโกนเฮ้ยพ่อมึงตายแล้วนี่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พ่อไม่นอนนอนแน่นิ่งไม่หายใจท่านผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปพร้อมกัน
ก็ปรากฏว่าเราก็เลยสั่งการให้มันนอนคว่ำทิ้งอาวุธ
เราบอกสั่งให้ทิ้งอาวุธแล้วผมก็ขอโทษนะฮะในนามชรบเราก็เลยเอาอาวุธปืนเนี่ย
เล็งไปที่มันบอกให้ให้วางอาวุธแล้วให้นอนคว่ำหน้า
มันก็เชื่อฮะเชื่อพวกเรานอนคว่ำหน้าเราก็เลยได้ใช้เชือกพันธนาการมัน
ทำอย่างไรครับทำอย่างไรเราจะเพิ่มโทษให้กับพวกที่เมายาบ้าหรือไม่เมายาบ้านะครับ
ที่มันทำร้ายบุพการีที่มันปิตุฆาตที่มันฆ่าบุพการี
เมาทีไรอารวาสบางครั้งก็ถือมีดดาบไปแกว่งกลางถนน
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นิสัยมันเป็นสันดานสัน
คนที่เสพยาแล้วมักจะหลอน เนี่ยค่ะก็ไม่รู้ว่าจะต้องฝากไปถึงใคร
กับคำถามที่อดีตนายกเทศมนตรีเขาทิ้งเอาไว้นะว่าเราจะทำยัง ไง ค่ะ
เพื่อ ไม่ให้คนเหล่านี้ออกมาแล้วก่อเหตุซ้ำอีกใช่ ค่ะ
อยากให้ดูไว้เป็นตัวอย่างจริงนะคะสำหรับใครที่อาจจะคิดว่าอยากลอง
หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่มันจบไม่สวยจริงจริงนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ในหนุ่ยก็แน่นอนถูกคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็เกิดคำถามเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยของยาเสพติด
ผู้เสพเนี่ยพอนำไปบำบัดบางครั้งเนี่ยพอออกมาก็มักจะมีการย้อนกลับไปเสพซ้ำ
ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ก็คงจะแบบบางทีก็ไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมซ้ำซาก
ทั้งทำร้ายร่างกายแม่แล้วก็ฆ่าพ่อจนเสียชีวิตนะคะส่วนเหตุการณ์